มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นมาอีกแล้วเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
เกี่ยวข้องกับรถบัสแล้วก็แรงงานต่างด้าวนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณบนทางหลวง
หมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าช่วงอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ
รถบัสชั้นเดียวบรรทุกผู้โดยสาร
ซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวมาจากจังหวัดตาก
จะเข้ามาทำงานที่ปฐุมธานีนะคะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่จุดนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึงยี่สิบคน

เกิดเหตุเพลิงไหม้รถบัสเช่าเหมาคันนะคะ
บริเวณทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ไฟไหม้เผารถบัสเสียหายทั้งคัน
และคลอกผู้โดยสารเสียชีวิต ยี่สิบ คน
เป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะได้สอบถามผู้รอดชีวิต

รับแรงงานชาวพม่าจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
จะเข้ามาทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
โดยมีแรงงานชาวพม่ารวมคนขับบนรถคันนี้ สี่สิบเจ็ด คน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีแรงงานหนีตายออกมาจากรถได้ ยี่สิบเจ็ด คัน
จำนวนนั้นบาดเจ็บสาหัสก็คือถูกไฟคลอกหนึ่งคน
และมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกจำนวนหนึ่ง
ส่วนผู้เสียชีวิตนะคะเสียชีวิตภายในรถเลยนะคะยี่สิบคน
ส่วนสาเหตุไฟไหม้ครั้งนี้นะคะยังไม่มีการยืนยันแน่ชัด
แต่ว่ามีข้อมูลเบื้องต้นที่ได้จากแรงงานต่างด้าวก็คือกู้ภัยไปพูดกับผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยนะคะ
ทราบว่าขณะที่เกิดเหตุผู้โดยสารส่วนใหญ่กำลังหลับอยู่บนรถ
แต่มีบางคนนั่งสูบบุหรี่และสังเกตว่ามีการทิ้งก้นบุหรี่ลงบนพื้นรถ
และก้นบุหรี่น่าจะตกลงไปในช่องเก็บสัมภาระซึ่งส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้า
แล้วเกิดการลุกลามไหม้ขึ้นมาทั้งรถจนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากค่ะ
เราโทรสอบถามกับผู้ปฏิบัติการในเหตุการณ์นี้เลยนะฮะ
แล้วครับแล้วก็แยกย้ายกลับที่ตั้งกันหมดแล้วครับ
ครับเท่ากับว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบ ราย

แล้วก็ยี่สิบเจ็ดคนหนีออกจากรถนี่ยอดตามนี้ไหมฮะ

คนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นถูกไฟลวกแล้วก็น่าจะมีรอยขีดขวนอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วครับ
นำส่งโรงพยาบาลไปแล้วส่วนยี่สิบเจ็ดคนอยู่ที่ไหนล่ะครับ

ครับเพราะมันส่วนมากจะเป็นรอยถลอกรอยขีดข่วนแล้วหรือว่าโดนไฟลวกอย่างนี้ครับแต่ว่าก็ไม่เยอะครับ ครับ ย้อนสอบถามถึงวินาทีของการเกิดเหตุการณ์แล้วก็ทางกู้ภัยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือ
ทั้งภาพแรกที่เห็นแล้วก็สภาพเพลิงลุกไหม้เป็นอย่างไร
และคนในรถขณะนั้นเป็นอย่างไรฮะเล่าให้ฟังหน่อยฮะคุณกิ

มองไม่ไม่ทราบแล้วครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป ค่ะ ค่ะ อืม

พอเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ผู้เสียชีวิตอยู่ส่วนไหนของรถคะ
ตรงส่วนมากจะอยู่ประตูทางออกครับ

ประตูทางออกนี่หมายถึงทางออกฉุกเฉินหรือทางออกปกติด้านหน้า

ก็หมายถึงว่าโอ้โหแต่ละคนก็พยายามที่จะหนีตายออกจากรถนะฮะ
คุณกิติศักดิ์ได้มีการพูดคุยกับผู้รอดชีวิตบ้างไหมฮะ

ให้กันกันผู้รอดชีวิตส่วนหนึ่งไปไปอีกที่นะครับ
แล้วก็ผมมัวแต่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
อืมครับก็รีบส่งผู้รอดชีวิตไปโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ
ค่ะคุณกิติศักดิ์คะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามา
ขอประสานเพิ่มเติมไหมคะเพราะว่าเป็นแรงงานต่างด้าว

ครับเป็นเป็นการทำเอกสารมาถูกอะครับ
ก็คือเนื่องจากทำบัตร
ต้องทำถูกกฎหมายถึงจะผ่านด่านได้ครับ แล้วก็
มีทางปพจังหวัดตากแล้วก็ท่านผู้ว่าครับ
ท่านผู้ว่าเขาก็มาที่เกิดเหตุครับ ครับ

มีข่าวออกมานะฮะแต่ว่ายังยืนยันไม่แน่ชัดนะครับ

มีคนสูบบุหรี่ทิ้งก้นบุหรี่ลงไปที่พื้นรถ

แล้วก็ไฟจนลุกลามขึ้น
อันนี้ได้รับข้อมูลอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมครับคุณกิติศักดิ์ครับ
ข้อมูลตรงนี้มันจะเป็นเป็นจากคน
ก็หลายคนก็จะบอกเป็นอย่างเดียวกันว่าเป็นการสูบบุหรี่อะครับ

ทั้งกู้ภัยแล้วก็ทางจังหวัดนี่ยังไงต่อครับ
ตอนนี้รถรถยังรถยังอยู่ที่เกิดเหตุนะครับ
เพราะมีทั้งหมดสามเลนแล้วก็สองเลนวิ่งได้ปกติครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็นำศพทั้งหมดไปโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินหมดแล้วครับ ค่ะ
คุณกิติศักดิ์คะรถทัวร์รถบัสคันนี้ใช้น้ำมันหรือใช้แก๊สคะ

ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราโทรศัพท์สอบถามคุณกิติศักดิ์กันอีกครั้งนะฮะ
นี่คือกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือเข้าไประงับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ

ยี่สิบ คนนะฮะก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ